คุณผู้ชมคะมันมีประเด็นเกี่ยวกับพระมหาสมปองพระนักเทศชื่อดังแห่งวัดสร้อยทองอะค่ะ
หลายเรื่องค่ะ นำมาซึ่งมีคนไปยื่นเรื่องให้มีการตรวจสอบ ครับ
ว่าเป็นลักษณะของพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่กับการที่เป็นพระสงฆ์นะคะ
เช่นเรื่องของการรีวิวสินค้าในโลกออนไลน์อืม
เช่นเรื่องของการพูดในประเด็นการเมือง และล่าสุด ครับ
เรื่องของการเป็นประธานกิติมศักดิ์ของสโมสรฟุตบอลเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
ครับ นี่นะคะเดี๋ยวเราให้ดูแต่ละเรื่องเลยเอาเรื่องล่าสุดก่อน
หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาเพจสโมสรฟุตบอลจำปาศรียูไนเต็ดนะคะ
เขาได้โพสต์คลิปเอาไว้ว่าแต่งตั้งพระมหาสมปองเป็นที่ปรึกษากิติมศักดิ์ของสโมสรค่ะ

สมปองครับผมดรวุฒิกร
จะกราบนิมนต์ท่านพระมหาสมปองเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประจำสโมสรจำปาซียูไนเต็ดครับ
โอ้ยินดีมากนะไม่ใช่แค่นิมนต์ด้วยวาจานะเรามีลายลักษณ์อักษร เรียบร้อยนะฮะเป็นถือว่าเป็นทางการครั้งแรกนะ
กีฬากีฬาเป็นยาพิเศษแก้กองกิเลสรู้สึกว่าธรรมะกีฬาฟุตบอลเนี่ย
แต่มารู้สึกว่าเป็นเรื่องเดียวกัน นี่นะคะท่านมองว่าธรรมะกีฬามันก็น่าจะเป็นเรื่องเดียวกัน
ที่สามารถสนับสนุนกันได้ คือพระมหาสมปองเนี่ยท่านจะพูดเรื่องของฟุตบอลอยู่บ่อยๆ
กันไปแต่ คนก็มีคำถามว่าเอาถึงขั้นมาเป็นที่ปรึกษาสโมสรฟุตบอลแบบนี้
อย่างนี้มันได้ไม่ได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวค่อยดูไปอันนี้เรื่องหนึ่ง
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการรีวิวผลิตภัณฑ์ไปดูคลิปกันหน่อยนะคะในการรีวิวผลิตภัณฑ์
ของพระมหาสมปองค่ะ อยู่กุฏิก็จะมีญาติโยมมาเยี่ยมมาเยียน พออายุสี่สิบกว่าเนี่ยโอ้โหเดินไปนะไปกราบพระที่โต๊ะหมู่บูชามานั่งจะหลังสมาหอบเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะก็รู้สึกว่าอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเช่นจัดกิจกรรมเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย
หรือผลิตภัณฑ์ใดๆที่ดูแลสุขภาพร่างกายอาตมาก็จะชอบมากเลย

อันนี้เนี่ยเขาเอาการสกัดเย็นนะกระเทาะเอาสารสีม่วงจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ออกมา
แล้วกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆในนี้มีสิบห้าซองทานก่อนอาหารตอนเช้าก็ได้
หรือก่อนนอนเอ๊ะเราหิวหิวก็ทานก่อนนอนได้ทำให้หลับสนิทหลับสบายแล้วตื่นขึ้นมาสดชื่น
นี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต้านอนุมูลอิสระ
กินแล้วกระปรี้กระเป๋าผิวพันธ์ดีแล้วเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่ง
คำถามคือลักษณะแบบนี้ได้หรือไม่เหมาะสมหรือเปล่า
นี่รีวิวจริงเลยนะ รีวิวเหมือนเหมือนกับคนที่เขาขายสินค้าทั่วไป รีวิว ใช่ค่ะแต่เดี๋ยว
เดี๋ยวท่านชี้แจงด้วยนะพระมหาสมปองท่านจะชี้แจงเรื่องของการรีวิวอาหารเสริมด้วยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการพูดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นอ่อนไหวประเด็นทางการเมืองแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวลองดูคลิปค่ะ
นี่ค่ะก็คือสามประเด็นหลักประมาณนี้นะคะก็พูดหลายหลายเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการเมืองด้วยมีหลายคลิป
ท่านก็พูดไว้หลายอย่างแหละใช่ค่ะโควิดอะไรก็พูดอะไรประมาณอย่าง
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะที่มันเป็นประเด็นก็คือล่าสุดวันนี้นะคะในศรีสุวรรณจัญญา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทย
ก็บอกว่ากรณีที่พระมหาสมปองรีวิวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแล้วก็มีการช่วยโฆษณาสรรพคุณต่างๆเนี่ยค่ะ
ทั้งๆที่ท่านยังเป็นพระอยู่เนี่ยค่ะมีโทษร้ายแรงอาจจะถึงขั้นที่จะต้องหลุดพ้นจากการเป็นพระเลยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะการที่พระมหาสมปองยอมรับเป็นที่ปรึกษากิติมศักดิ์
ให้กับสโมสรฟุตบอลซึ่งเป็นองค์กรธุรกิจเอกชน
เพื่อหวังสร้างภาพลักษณ์ทำการตลาดสร้างกำไรให้กับสโมสร
ขัดต่อศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อที่พระพุทธเจ้าบรรยัติไว้นะคะ
ดังนั้นค่ะนายศรีสุวรรณจัญญาบอกว่าในฐานะฝ่ายเลขาของมหาเถรสมาคม
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ควรจะต้องดำเนินการไต่สวนสอบสวน
ถ้าเป็นความผิดก็จะต้องดำเนินการนะคะว่าการกระทำแบบนี้ไม่เหมาะสมหรือไม่อย่างไร
ทีมข่าวก็เลยถามประเด็นนี้แหละไปที่นายอนุชานาคาสัย
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสำนักงานพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ
ก็เลยบอกว่าสั่งการไปแล้วให้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เพื่อพิจารณาว่าการแสดงออกนี้เหมาะสมหรือไม่
ซึ่งก็มองว่านี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่า
คือล่าสุดเนี่ยค่ะ ที่ประชุม มหาเถรสมาคม ครั้งที่ สิบเอ็ด ทับ สองพันห้า เจริญพรสาธุชนทุกคนทุกท่านเข้าสู่บรรจบ วัน
ลงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้า
มีมติเห็นว่าการกระทำของพระมหาสมปองเข้าข่ายการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง

ก็เลยมอบหมายให้สำนักพุทธ ประสานพระสังคาธิการที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อ
เกี่ยวกับเรื่องของการพูดถึงประเด็นการเมืองแสดงความคิดเห็นทางการเมือง

กำชับให้สำนักพุทธเร่งดำเนินการตามมติมหาเถรสมาคม
ให้ประสานเจ้าอาวาสวัดต้นสังกัด
รวมถึงเจ้าคณะปกครองสงฆ์ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบพฤติกรรมนะคะ
ตรวจสอบพฤติกรรมของพระสงฆ์ที่กระทำการที่ไม่ใช่กิจของสงฆ์อะค่ะ
คือให้เรื่องแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมือง
ว่าท่าทีการแสดงออกเนี่ยคือไม่เหมาะสม

และให้ตรวจสอบพฤติกรรมของพระสงฆ์ที่มีการกระทำที่ไม่ใช่กิจของสงฆ

ใช่ค่ะเพื่อไม่ให้เสื่อมเสีย วงการสงฆ์และพระพุทธศาสนาค่ะ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะว่าพระมหาสมปองได้ชี้แจงนะคะ
ท่านได้ชี้แจงเรื่องของการรีวิวสินค้า
ท่านบอกว่าขอโทษที่รีวิวสินค้าให้กับประชาชน
นี่คือการให้สัมภาษณ์รายการช่องหนึ่งอะนะคะ ครับ
บอกว่าการรีวิวสินค้าเนี่ยไม่ได้เป็นการรีวิวเพื่อที่จะได้รับค่าจ้างนะ
คือรีวิวไปเนี่ยท่านไม่ได้รับเงินทำไปเพราะอยากช่วยให้ประชาชนเขาขายของดีขึ้น
ก็ยืนยันว่าจะปรับปรุงแก้ไข จะไม่ทำอีกครับ
รับว่าคิดน้อยเกินไปนี่คือประเด็นการรีวิว
ทีนี้อีกประเด็นประเด็นเรื่องของการเป็นที่ปรึกษากิติมศักดิ์
ให้กับสโมสรฟุตบอลสโมสรจำปาศรีเนี่ยค่ะ
เมื่อบ่ายสามโมงที่ผ่านมานี่ค่ะมีแถลงออกมาชี้แจงผ่านเพจของสโมสรนะคะ
ก็บอกว่าคือเป้าหมายของสโมสรเนี่ยที่ขอให้พระมหาสมปองเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ก็คือ
อยากจะให้ท่านเสริมความเป็นสิริมงคลของทีมแค่นั้นเลย
ทางทีมตั้งใจจะนำวัฒนธรรมอันดีงามของพระพุทธศาสนามาช่วยในเรื่องของการกีฬา
เสริมสร้างจิตใจของนักกีฬาให้มีจิตใจรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
เพราะท่านเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เห็นท่านจากสื่อ
ก็เลยนิมนต์ท่านแล้วก็อยากให้ท่านมาเป็นที่ปรึกษากิติมศักดิ์ก็เท่านั้นนะคะ
ประมาณนี้นะคะก็ได้มีคำแนะนำเรื่องของคุณธรรมการเล่นกีฬาประมาณนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้มันเป็นประเด็นเป็นเรื่องดราม่าอะไร
ทางสโมสรจำปาศรีก็เลยชี้แจงออกมาแบบนี้นะคะ
แต่ตอนนี้มหาเทราสมาคมก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องของการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเป็นหลักเรื่องนี้นะคะ
ก็ลักษณะของสโมสรฟุตบอลก็คือชี้แจงเหตุผลให้ทราบ

เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปกันแล้วกัน
เผื่อพระมหาสมปองท่านจะพูดอะไรชี้แจงเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นนะครับ